ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักเป็นช่วงความรักมีปัญหา
ใครยังโสดให้อยู่เฉยไว้ก่อนอย่าเพิ่งรับรักใคร
คนมีคู่ก็เจอคู่ที่เอาแต่ใจมีปัญหาเมื่อรักเก่ามาปรากฏขึ้นเป็นรักซ้อน
คนมีครอบครัวจะขัดใจกันด้วยเรื่องไร้สาระเพราะความใจร้อนเจ้าอารมณ์
สุขภาพให้ระวังบั้นเอวท้องน้อยกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะ
ติดเชื้อโรคร้ายหรือถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
การเงินจะมีรายจ่ายมากจากการปรับปรุงบ้านเรือนซ่อมแซมยานพาหนะ
ระวังอารมณ์โกรธกับการเสียเงินไว้ถ้าโกรธง่ายจะต้องจ่ายเงินมาก
การงานจะเจอสภาพปั่นป่วนในหน่วยงานของท่านมีการเปลี่ยนแปลง
จนเกิดความไม่มั่นใจในอนาคตงานตัวเอง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโขนอุตราศาสตร์